ช่วงนี้นอกเหนือจากพายุเยอะ

โจรเยอะมากแล้วเดี๋ยวนี้นะโจรเนี่ยบุกไว้ทุกที่เลย

ล่าสุดบุกเข้าห้องน้ำ
แล้วมันไปขโมยอะไรในห้องน้ำล่ะคุณผู้ชม
โอ้โหห้องน้ำปั๊มก็ยังจะไปขโมย
คืนก่อนเนี่ยนะคะภาพกล้องวงจรปิดเขาจับได้
เป็นชายวัยรุ่นเห็นไหมขับรถจักรยานยนต์นะไม่ทราบยี่ห้อนะคะ

ขับเข้ามาในปั๊มปตทจิงโจ้สาขาบางหมาก
อยู่ที่ตำบลบางหมากอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
แล้วเป็นเวลาฝากเคอร์ฟิลล์มาเลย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

วอะค่ะ ฝัดวาวสแตนเลสอะคุณ เป็นฝัดวาวสแตนเลสในห้องน้ำหญิงนะคะ โอ้
หายไปสี่ห้อง ถูกคนร้ายขโมยไปเลยสี่ตัว คือไอ้ที่กดที่แบบชำระกดปุ๊บมันจะ
เออเล่าให้ฟังนางสาวอุไรวันศรีมงคลอายุสามสิบปี
ผู้จัดการปั๊มน้ำมันปตทจิงโจ้สาขาบางหมากเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพรเลยนะคะ
พร้อมกับนำหลักฐานจากภาพกล้องวงจรปิดที่มีคนร้ายเนี่ย
ขับรถจักรยานยนต์เข้าไปขโมยฟลัชวาวสแตนเลสในปั๊มเนี่ยค่ะครับ
ผู้จัดการปั๊มน้ำมันยังบอกอีกว่าโจรเนี่ยมันไม่ได้มาครั้งแรกนะ
มันเข้ามาขโมยเป็นครั้งที่สามแล้ว แล้วไอ้ตัวฟลัดวาล์วสแตนเลสที่มันขโมยไปสี่ตัว
คุณรู้ไหมมันไม่ใช่ถูกนะตัวนึงราคาตัวละหกพันเก้าร้อยหกสิบบาท
สี่ตัวรวมมูลค่าไป สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบ บาท รวมความเสียหาย สี่ ครั้ง โอ้โห
ถูกขโมยไปกว่าสิบสามตัวมูลค่าความเสียหายเกือบแสนนะคะ
นี่ยังไม่รวมค่าเขามาติดตั้งอีกนะต้องว่าจ้างช่างมาติดนะ
ซื้อใหม่อีกอะคุณนึกสภาพดูนะหายแล้วซื้ออีกติดตั้งอุ้ย
ตายแล้วแล้วเขาบอกว่าคาดว่าคนร้ายนี่น่าจะเป็นคนคนเดียวกันนะ
ที่ขโมยหลายต่อหลายครั้งตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งตามหาตัวคนร้าย
อันนี้ลักษณะแบบนี้ เขาเรียกเนี่ยฝัดวาวที่
กดชักโครกอะ อันนี้ทุกคนรู้ทุกคนเคยกด เออกดแล้วมันจะ
ถ้าไม่มีตัวนี้นี่ไปไหนไม่ได้เลยนะ
เข้าไม่ได้อะห้องน้ำอะ ระบายได้แต่ ออกไม่ได้
ออกจากห้องน้ำไม่ได้ ออกไปก็ถือว่าทิ้งหลักฐาน จบ มัน จะค้างคา ใจไง
มันออกไปทั้งทั้งที่ยังไม่ได้ หลังจากที่เราเข้าห้องน้ำไปแล้วเนี่ย
นอกจากเราจะสำรวจว่าเฮ้ยมีที่ฉีดน้ำไหม
แล้วต้องสำรวจด้วยนะว่ามีที่กดน้ำอยู่ดีหรือเปล่า
ต้องฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเร่งตามจับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะ
เพราะว่ามันทำมาหลายครั้งแล้วอยากให้จับได้เร็วเดี๋ยวมันก็ไปทำที่ปั๊มอื่นที่อื่นอีก จริง
อันตรายนะคะ นะคะต้องดูแลสอดส่องกันให้ดีนะคะ อันนี้ต้องระวังนะ